ไปดูเหตุสะเทือนใจเหตุสลดใจเกิดขึ้นที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
หนุ่มวัยยี่สิบปีค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาเสียหลัก
รถเนี่ยไปพุ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้าตัวเองเนี่ยร่างกระเด็นไปนะคะ
ตำรวจโทรแจ้งกู้ภัยให้กู้ภัยมาดูคือตอนนั้นทุกคนรู้แล้วแหละว่า
ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตแล้วแต่แม่ของน้องคนนี้มาทีหลัง
ไม่รู้ว่าลูกเสียชีวิตแล้วลักษณะน้องเนี่ยนั่งเหมือนนั่งหลับอะค่ะ
แม่บอกว่าลูกฉันยังไม่ตายลูกฉันยังไม่ตาย น้องหลับ แต่ ครับ เออ
คือคุณแม่บอกว่า ลูกหลับไปแค่นั้นเอง
ปลุกลูกให้ตื่นหน่อยนะฮะ ค่ะแต่กู้ภัยบอกว่าน้องเสียชีวิตแล้วนะคะ
กลายเป็นภาพนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะ
นั่นแหละค่ะแม่ตะโกนเรียกลูกนะคะคิดว่าลูกชายตัวเองเนี่ยนั่งหลับค่ะ

ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ค่ะพอเจ้าหน้าที่บอกว่า
ลูกแม่เสียชีวิตแล้วแม่ปล่อยโฮเลยนะคะ
เศร้าเสียใจค่ะแน่นอนว่าคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็สะเทือนใจด้วยค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณตีห้าสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสภโคกสำโรงลพบุรีได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถจักรยานยนต์ชนกับเสาไฟฟ้าสองทางที่ถนนสุรศักดิ์นารายณ์หลักกิโลเมตรที่ สิบห้าถึงสิบหก
ข้างเสาไฟฟ้าไปพบร่างผู้เสียชีวิตก็คือ ชื่อนายสุชาติฉิมมาลาอายุ ยี่สิบ ปี สภาพไม่สวมเสื้อ สวมกางเกงขาสั้นสีดำ
นอนเสียชีวิตในลักษณะคุดคู้คว่ำหน้าค่ะ ซึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่กำลัง ชันสูตรพลิกศพเนี่ยยืดขา
แม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุตะโกนเรียกลูกให้ตื่นนะฮะ
บอกว่าลูกฉันมันเพียงแค่นอนหลับ แต่พอรู้ว่าลูกเสียชีวิตแล้วร้องไห้โฮเลยนะคะ
ตำรวจเองคาดว่าผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมง
ทีนี้ไปสอบสวนรอปภของสถานีทดลองข้าวใกล้กับจุดเกิดเหตุ
รอปภท่านนี้เล่าบอกว่าเมื่อสักประมาณตีสามตีสี่ที่ผ่านมาค่ะ
ได้ยินเสียงคล้ายกับรถบรรทุกวิ่งตกหลุมตอนนั้นก็ไม่ได้เอะใจแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไร
กระทั่งรุ่งเช้ามีชาวบ้านขับขี่รถผ่านมาเห็นคนนอนข้างเสาไฟฟ้าก็เลยมาตรวจสอบ
แล้วตรวจสอบให้ลึกกว่านั้นพบว่าเขาคนนั้นเสียชีวิตแล้วนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบสถานที่ที่เกิดเหตุคาดว่าผู้ตายได้ขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วสูง
เกิดเสียหลักรถไปพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าจนเสียชีวิตคาที่ ตอนนี้ทางตำรวจได้นำร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ส่งให้สถาบันนิติเวชชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
ก่อนที่จะมอบศพให้ญาติกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ